ชาวบ้านเขาไปลุ้นโชคในการส่องดูของเด็ดจาก

หวังจะได้รับโชคกันล่ะครับ
ที่นี่ต้องไปไขปริศนาด้วย

ที่วัดศรีอุทุมพรหรือชาวบ้านเขารู้จักในชื่อ
ชื่อ วัดหลวงพ่อจ้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
บรรยากาศก็ถือว่าคึกคักอยู่พอสมควรนะ
เอาจริงตอนที่นักข่าวของเราไปถ่าย
ก็จะเน้นในการไปถ่ายตะเคียน

ยักษ์นะมันเป็นอะไรที่แบบว่าดูแล้ว
เดี๋ยวก็ไปคิดต่อไงว่ามันคืออะไร

และก็เคยให้โชคกับชาวบ้านมาแล้ว

การที่จะไปขอโชคลาภจากที่นี่
เขาจะมีเรื่องของการแก้ไขปริศนา
ปริศนาของเจ้าแม่ตะเคียน
นี่เขาจะมีกระดาษแปะเอาไว้ที่ต้นตะเคียนเลย

จิ้งจกสี่ตัวตายขึ้นบน
เต่าสองตัวลงล่าง

หงปลอมไม่ดีอะ เออหงก็จ
ริงเขาก็โอเคแล้วได้ตั้งสองแชมป์แล้ว

เพียงแต่ว่าถ้วยใบใหญ่เขาพลาดหวังเท่านั้นเอง

นั่นแล้วล่ะครับคุณชิ เออยังไง เออ แล้วมีเต่าสองตัวลงล่างเอาเนี่ย จิ้งจกตาย สี่ตัว เต่าอะ ก็ถูกแล้วนะจิ้งจกมันก็ต้องอยู่ข้างบนหลังคาไอ้ฝ้าเพดานเต่ามันก็เดิน
กับดินอยู่ข้างล่างใช่ไหมก็ตรงไปตรงมา แต่คน

เครียดเรื่องนี้มันเครียด มันไม่เข้าใจอะที่เนี่ยที่ไปที่เนี่ย ใช่ไหม
ละครั้งมันไม่เข้าใจอะ ทำไมไม่ตั้งใจทำงานเหมือนกับเวลาตั้งใจตีความไอ้พวกนี้ ถ้าคุณ ตั้งใจอย่างนี้ มาบ่อยไหมครับ เนี่ย
ป่านนี้คุณระดับซีอีโอไปแล้วนะ เหรอเดี๋ยวลองดู